คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะ
ผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐ
มายื่นหนังสือถึงกรกตนะคะให้ตรวจสอบคุณพิธา
ประเด็นเรื่องของการถือหุ้นสื่อไอทีวี
ยื่นแล้วยื่นอีกยื่นไปเรื่อย
วันนี้มาแบบสีสันสดใสเลยทีเดียว
คุณเรืองไกรค่ะวันนี้ใส่กางเกงขาสั้นสีส้ม

แล้วก็ใส่เสื้อหลักสีสันมาเลยนะคะ
มากรกตวันนี้ตั้งใจมาส่งเอกสารเพิ่มเติม
กรณีการถือหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนของคุณพิธา
วันนี้เนี่ยถึงขั้นเอาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นย้อนหลัง สิบแปด ปี
ตั้งแต่ปีสี่เก้าถึงหกหกให้กับกรกต.
มีงบกำไรขาดทุนในเว็บรายงานประจำปีของไอทีวี
เพื่อตั้งใจจะให้กรกตได้เห็นว่า
บริษัทไอทีวีเป็นบริษัทจำกัดมหาชนจริง ครับ

เอกสารที่เอามาไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังหรอกนะ
เป็นเอกสารหลักฐานที่ใช้เงินส่วนตัวจ่ายให้กับกรมธุรกิจการค้า
ได้มาอย่างถูกต้องแน่นอน
ไม่มีใครให้มานะเสียตังค์ขอเองจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ก็จะดอกจันทร์ให้เห็นว่ามีวัตถุประสงค์ ประมาณสี่ข้อ
หลักๆที่เกี่ยวกับการทำสื่อมวลชน
มีวัตถุประสงค์ทำสื่อมวลชนต่างๆอยู่ด้วย
แล้วก็รายได้ก็มีลดหลั่นกันลงมา
อันนี้ก็เป็นพยานหลักฐานที่ให้กกต.ประกอบการพิจารณา นะครับ
ส่วนคุณพิธาในฐานะผู้ถูกร้องในฐานะผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ก็มีสิทธิ์แก้ข้อกล่าวหาซึ่งกกตท่านก็เคยให้ข่าวอยู่แล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่มีการทำบันทึกความเข้าใจกันเนี่ย

คุณเรืองไกรบอกเห็นลายเซ็นแล้ว
การกระทำเนี่ยอาจจะเข้าข่ายความผิดมาตรา ยี่สิบแปด
ตามพรบพักการเมืองพศสองห้าหกศูนย์นะ

ก็มาตรา ยี่สิบแปด ระบุเอาไว้ว่า
ห้ามมีให้พักการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่น

กระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง
ในลักษณะที่ทำให้พักการเมืองหรือสมาชิกขาดอิสระ
ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม
แต่อันนี้คุณเรืองไกรบอกว่าไม่ได้ฟันทงนะว่าผิด
แค่ตั้งคำถามส่วนตัวเฉยก็เลยอยากจะยื่นให้กรกตตรวจสอบ
ถ้ากรกตตรวจสอบแล้วไม่พบมูลความผิด
ก็เคารพในสิ่งที่กรกตเขาพิจารณา
แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ายังไงยังไงมันก็เข้าข่ายผิดนะ
เห็นสมควรว่าควรยุบพักร่วมรัฐบาลแปดพักไปเลย

ใครเซ็นก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดทั้งสิ้น
โดยหัวหน้าพักการเมืองแปดพักใช่ไหม
แปลว่าเป็นความผิดร่วมกันเนอะถ้างั้น
ถ้าคิดว่าพิจารณาแล้วผิดมาตรา ยี่สิบแปด จริง

ไม่มีฝ่ายค้านเลยนะรัฐบาลจะตั้งได้ไหม
ไม่พี่กำลังเพลินอยู่กับสีชุดของคุณเรืองไกร
เมื่อกี้สารภาพว่าไม่ค่อยได้ฟังมิ้นท์เท่าไหร่เลย

มันเปรียบเสมือนว่าคือพักการเมืองแต่ละพักเขามีสีประจำพักไง

ถ้าเอามาต่อกันได้ทำงานร่วมกันได้